ความเคลื่อนไหวเรื่องเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนี้เนี่ยมีผลสำรวจความคิดเห็นคนกรุงเทพออกมาจากโพลหลายสำนักด้วยกัน
เดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่ให้เผยแพร่แล้วนะ อืม
ต้องดูกันในตอนนี้นี่แหละนะครับคือถ้าดูจากนิด้าโพลแล้วก็สวนดุสิตโพลล่าสุดที่ออกมาณขณะนี้เนี่ยนะ
ผลสำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ คือทั้งนิด้าโพลแล้วก็สวนดุสิตโพลออกมาก็
ตรงกันเลยนะฮะ ใช่ค่ะสี่ท่านแรกเนี่ยตรงกันหมดเลย คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ผู้สมัครลงอิสระนะครับ
นิดาโพบอกนำมาอันดับหนึ่งเลยสวนดุสิตโพก็เหมือนกันนะครับ
ตามมาด้วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองแล้วก็ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์

ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ตัดสินใจทั้งสองโพลก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญเหมือนกันนะ
ใช่ อ่าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี้เนี่ยทั้งนิราโพกับศูนย์ดุสิตโพ
แต่อันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยก็ห่างกันเยอะนะทั้งสองโพลเลยนะ
นี่นะสิเนี่ยตรงนี้ยังไงเหลืออีกสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนวันเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ลองไปดูหน่อยว่าถ้าเกิดโพลออกมาลักษณะแบบนี้
ออกมาณขณะเนี้ย อ่าถ้าเป็นอาจจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมเนี่ย ค่ะ
ซุปเปอร์โพลนี่ก็มีนะฮะเมื่อกี้นิด้ากับสวนดุสิตโพล
ซุปเปอร์โพลนี่จะต่างกันนิดหน่อยคุณชัชชาตินำอันดับหนึ่งเหมือนเดิม
แต่คุณวิโรธเป็นอันดับสอง

ใช่ไหมแล้วก็ดรเอ๊สุชัชวีอันดับสาม

ค่ะ คนตำรวจเอกอัศวินไปท้ายเลย
อันดับห้าคะแนนก็จะต่างกับอีกสองโพลหน่อยนะครับ
ทีนี้ปฏิกิริยาของผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเยอะ
หลังจากเห็นโพลของหลายสำนักที่ออกมาแล้ว
ตัวของคุณวิโรธก็มีคะแนนนิยมที่ดีขึ้นนะฮะ

บางโพขึ้นมาอันดับสองเลยนี่วันนี้ยิ้มเลยนี่เห็นไหม
บอกขออนุญาตถอดหน้ากากหน่อยขอยิ้มหน่อย
เหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบวันเนี่ยจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด
คุณวิโรธบอกแล้วนี่เปิดหน้ากากโชว์ยิ้มอ่า
เห็นไหมบอกมั่นอกมั่นใจยิ้มแบบนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะยิ้มแบบนี้
หมายความว่ายังไงคุณวิโรธ โอ้โหบอก winning smile เลย Winning Smile ยิ้มแบบผู้ชนะ
นี่นะฮะคุณวิโรธบอกมาว่าอย่างนี้ เวลาจะให้คำตอบ ค่ะ
ก็ถือว่าทุกที่ที่ไปหาเสียงเนี่ยได้รับการต้อนรับที่ดีจากคนกรุงเทพ
ผลโพลที่ออกมายังตามอยู่
แต่ดรเอ๊บอกว่าคิดในแง่บวกดีกว่า
ถือว่าตามนิดจะได้มีแรงสู้

แล้วก็บอกกับทุกท่านว่าเลือกเบอร์สี่จะไม่มีผิดหวังครับ
เพราะว่าเวลายังมีแล้วก็คิดเป็นบวกด้วย
ตามอยู่นิดๆก็จะได้มีแรงสู้นะครับแรงพยายาม
ด้านคุณสกลทีพัทยกุลค่ะ
ก็บอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่เหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา
ประชาชนต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ
คือตอนนี้ถึงแม้ว่าโพลออกมาคะแนนจะตามหลังอยู่นะคะ
แต่ก็เชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้
ขอบคุณกำลังใจจากผู้มีชื่อเสียงหลายท่านนะคะที่โพสต์เฟซบุ๊ก
โพสต์อะไรในโลกโซเชียลสนับสนุนและให้กำลังใจอะค่ะ อืม

คือก่อนอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการดูหลายอย่าง
ซึ่งผมว่าที่ผ่านมามันก็มีอะไรให้เห็นชัดเรื่องนโยบาย
มันเริ่มมีการดีเบตมาหลายครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็คงจะเริ่มตัดสินใจได้ได้จากตรงนั้น
แต่บางท่านที่ผลสำรวจแสดงความคิดเห็นเรื่องโพลเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่ได้มีชื่อติดเขาก็ไม่ได้ถอดใจนะพี่อุ๋ย
คุณโคสิตสุวินิจิตค่ะบอกว่าผลสำรวจความนิยมของคุณกรุงเทพ
แม้ว่าไม่ติดอันดับไม่ได้บรรทอนกำลังใจค่ะ
เพราะว่าแหม่เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวปล่อยหมัดเด็ดอีกที

ใช่เนี่ยโค้งสุดท้ายสิบวันก่อนเลือกตั้งให้รอดูเลย
เชื่อว่าจะได้คะแนนจากคนกรุงเทพ
และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ค้าขาย
อยู่ที่ตลาดน้ำเขตตลิ่งชันตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันหรือว่าชาวบ้านอะ

ก็เจอคุณโคสิตตอนไปหาเสียงไง
ก่อนที่จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไงพี่อุ๋ย

คุณโคสิตเนี่ยเป็นผู้สมัครหมายเลข ยี่สิบ

ผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง

ก็มีคนโทรไปบอกคุณโคสิต
วันนี้เจอคุณโคสิตไปหาเสียงเนี่ยหมายเลขยี่สิบสี่ใช่ไหมโชคดีเลยเนี่ย

ใช่ อะไม่เป็นไร